เรื่องของยุงนี่มันยุ่งจริง
เอายุงมาอีกแล้วเหรอ โอ้โหยุงนี่บินบินบินมากัดเราบ้าง

แต่ตบให้ดีนะตบไม่ดีมีเรื่องนะฮะ
ยุงกัดยุงกัด
ยุงกัด เนี่ยฮะเจ้าของสุนัขตัวนี้ก็เลยทำการ เออ

เรื่องของเรื่องเจ้าสุนัขตัวนี้ดูแล้วก็น่าจะเป็นพวกพิษ
บงพิษบูป่ะ ไม่ แน่ใจเหมือนกัน แต่ดูจากหน้าตาแล้วประมาณว่าไม่ไม่ น่าใช่อะเออไม่น่า
เอาจะลองจริงใช่ไหมจะเอาจริงใช่ไหม

เออเอาก็ถือว่าเป็นการเอ็นดูสุนัขในรูปแบบหนึ่ง
เขาคงรักกันดูแลกันดีขอบคุณภาพนี้จากติ๊กต๊อก
ที่ใช้ชื่อว่าอังคณาสามหนึ่งหกครับ
ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม